เราจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมใหม่
มีเทคโนโลยีใหม่ที่ทำให้เราสามารถรู้ข้อมูลของต้นไม้ได้แล้วนะ
ปกติโทรศัพท์มือถือของคุณชนะเนี่ย

ห้ามจะห้ามก็ไม่ทันแล้ว
แล้วทำยังไงจะพาไปสแกนดูต้นไม้

คนอะไรคุยกับต้นไม้ผ่านทางไลน์
คุยสิเราหาข้อมูลสิ
ไม่ใช่ไอดีไลน์ใครที่วางทิ้งไว้นะคะคุณ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูพานน้อย
ที่บ้านภูพานทองจังหวัดหนองบัวลำพู
ที่อบจหนองบัวลำพูเขาเกิดไอเดียบันเจิดมากก็คือ
เพื่อสร้างฐานการเชื่อมต่อข้อมูลพันไม้
ที่มีอยู่บนภูพานน้อยเข้าสู่ระบบโซเชียล
เป็นแหล่งสืบค้นข้อมูลพันไม้
คือคุณเคยไปสถานที่ต่างแล้วคุณบอกนี่ต้นอะไรไหม?

แล้วบางทีที่มันมีป้ายแปะต้นไม้ก็อ่านไม่ออกแล้ว
ใช่ตัวเลือนลางบ้างใช่ไหมคะอันนี้แหละ

ก็จะเข้าไปในลิงก์ฐานข้อมูลของเว็บไซต์อบจหนองบัวลำพู

ข้อมูลพันไม้ก็จะปรากฏบนหน้าจอให้ศึกษารายละเอียดกันแล้ว
เปรียบเทียบกับต้นไม้ของจริงที่อยู่ตรงหน้าได้แบบง่ายเลยนะคะ
ไปฟังนายกอบจกันหน่อยว่าเขามีนโยบายยังไง
แห่งนี้นอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว
เราจะทำให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางธรรมชาติ
เกี่ยวกับพันไม้พื้นถิ่น
จึงได้ให้นโยบายบอกว่าเราต้อง

แล้วก็จะลิงก์เข้าไปยังข้อมูลต่างๆนะครับศึกษาเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เพื่อให้การศึกษาเรียนรู้ทาง
รรมชาตินั้นนะครับสะดวกรวดเร็ว เห็นไหมเราปรับเอาเทคโนโลยีมาใช้

ก็คือประมาณห้าร้อยแผ่นแล้วนะคะ

ในการใช้ข้อมูลแบบใหม่ใช้เทคโนโลยีแบบใหม่
ให้มันเป็นประโยชน์แบบนี้เก๋ดีนะ

แบบนี้เจอต้นมงต้นไม้ที่ไหนนะ
ก็ไปเดินเข้าไปแล้วก็ถามได้เลย

เดี๋ยวมองหน้ามีหลายป่ะ

ตะเคียนที่เขาบอกว่าล่ำลือกันว่า

ไม่ได้เพราะว่าแล้วแต่แต่ละคนเขามองไม่เห็นเหมือนกัน
แต่นี่เป็นแบบอย่างที่ดีนะคุณผู้ชมนะในการที่จะให้ความรู้เรื่องของข้อมูลต้นไม้
แต่ละต้นว่ามันเป็นมาอย่างไรผ่านทางช่องทางไลน์
คือใช้เทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ แบบนี้ให้มันเกิดประโยชน์นะครับ
ยอดจริงเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ